ข่าวแรกต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ

อย่างพี่สุนารีราชศรีมาคนนี้ค่ะ

ของเรานะคะว่าเป็นคนเซนต์แรงค่ะ

บอกว่าเวลามันจะมีเรื่องราว

มักจะมีเรื่องชวนขนหัวลุกตลอดเลยนะคะ

แต่สำหรับความเชื่อเรื่องผีสางวิญญาณเนี่ย
สุบอกว่ายังไม่มีโอกาสได้เจอจังอะนะ

ฟังประวัติของของพระอรหันต์
สายหลวงปู่มั่นตลอดนะคะ

เฮ้ยฟังแล้วเราทำไม

พี่บอกตรงว่าน้อยครั้งที่จะรู้สึกแต่
แต่กับเรื่องพระเรื่อง เรื่องเหมือนเทวดาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราจะรู้สึกมากกว่า
นะคะส่วนเรื่องลอตเตอรี่ค่ะ
งวดนี้ที่รอคอยวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะ
พี่สู่ก็กระซิบบอกบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกว่าจริงแล้วนะคะนี่วันที่จะออกเนี่ย

อาจจะมีเลขเบิ้ลคู่ขี้มาก็เป็นได้นะคะ
ที่สำคัญนี่ยังไม่เคยบอกใครเลยนะ
ทำไมอะพี่สู่บอกว่าให้ตามพี่สุงวดนี้ให้ดี
เพราะว่าพี่สู่เคยเกิดเรื่องเฉียดตายมา
ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยไม่ได้บอกใครนะคะ
เดี๋ยวไปดูลีลาการใบ้เลขจากพี่สุนารีกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาจริงนะถึงจะถูกเลย
มันก็มีที่ไม่ถูกบ้างอะไรอย่างนี้
พูดถึง สองสาม งวดที่เราได้เว้นระยะมาเนี่ย

ออกวันเสาร์นะพี่ว่าวันเสาร์เนี่ย
เบิ้ลเบิ้ลหามหามเมื่ออาย

อืมค่ะ ก็ลองดูกันไปนะคะ ค่ะ
เอาจริงจดไปเรียบร้อยแล้ว

ประมาณนี้แหละค่ะแล้วพี่สุบอกว่ามันมีเรื่องที่เดี๋ยว
เดี๋ยวรอให้ลอตเตอรี่ออกแล้วจะบอกเราเป็นที่แรก

แล้วทุกครั้งที่เกือบจะมีเรื่องแบบนี้

แต่พี่จุ๋มบอกว่าจริงแล้วเนี่ย

มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม